มาเลยร้านนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจยุนะจ๊ะอยู่ที่ตลาดทุ่งนานตำบลเขาบางแกรกอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานี ร้านนี้เป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดอีกเจ้าหนึ่งที่เด็ดดังมากแล้วคนในพื้นที่เนี่ย แนะนำเลยว่าต้องมาลองชิม เขาเนี่ยเปิดขายมานานกว่าเก้าปีแล้วคุณ รสชาติอร่อยจนลูกค้าปครับ โอ้ ครับ อืม ระจำลูกค้าขาจรติดอกติดใจมา กร้านนี้นะคะเป็นร้านของคุณธัญธรพัชรอืม
ว่าเธอเนี่ยคิดค้นสูตรการทำซุปแล้วก็การทำเป็ดให้มีความอร่อยนุ่มลองผิดลองถูกกันอยู่นานเหมือนกันกว่าจะได้สูตรเด็ดที่ลงตัวยังทุกทุกวันนี้จุดเด่นของก๋วยเตี๋ยวเป็ดของเธออยู่ที่อะไรอะไรครับน้ำซุปอ้าวน้ำซุปมีความหอมเครื่องเทศและมีความหวานจากน้ำต้มกระดูกที่นำมาต้ม
อย่างดีผ่านการตุ๋นในระยะเวลาที่เหมาะสม ทำให้เนื้อเป็ดมีความนุ่มเปื่อยดูดซับน้ำซุปเข้าไปได้อย่างเต็มที่ กลืนน้ำลายไปเลย จ้ะคุณและทำให้ลูกค้าจำนวนมากติดอกติดใจในรสชาติของก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านนี้มากๆราคาก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็ไม่แพงด้วยคุณเริ่มต้นสี่สิบบาท พิเศษห้าสิบเออ โอ้ยเจ้มจน เอือก ครับ เฮ้ยสี่สิบเองเหรออุ้ย ถ้า หากว่าเป็นเกาเหลากับข้าวเปล่าทางร้านขายเจ็ดสิบบาทไปเลย จ้าใครอยากจะไปชิมความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านนี้นะคะ คุ้ม
ขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ไปแล้วถ้าเกิดว่าแวะไปอุทัยธานีหรือผ่านไปไปอุดหนุนกันได้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจยู อุ้ยน่ากินมากเลยเจยู เข้มข้น มันดูน่าจะเข้มข้น คือน้ำลาย
เลยฉันชอบก๋วยเตี๋ยวเป็ดเหมือนกันนะแล้วนี่คือสูตรแบบที่เขาแบบคิดมาอย่างดีว่า
น้ำซุปมันจะต้องซึมเข้าไปในตัวเป็ดอะ
ค่ะแล้วเป็ดก็ต้องนุ่มนะกลิ่นไม่มีด้วยนะคะ